คุณผู้ชมคะเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นที่กาลสิน
กรณีน้องปอนเด็กชายชั้นม๓
เด็กชั้นมสามไปร่วมเข้าค่ายลูกเสือ
น้องหายตัวไปปรากฏว่าน้องจมน้ำเสียชีวิต
คือเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอนะว่าเพื่อนน้องมาให้ข้อมูล
ว่าฐานตรงนี้มันเป็นฐานเหมือนกับสงครามหนีระเบิด
แล้วน้ำมันลึกสามเมตร แล้วก็ต้องมุดน้ำหนีสงครามอะไร
ใช่ค่ะทีนี้ทางโรงเรียนออกมาให้ข้อมูลทางเรื่องนี้แล้วด้วย
แล้วก็ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
ทางผอยืนยันบอกว่าไม่ได้บังคับเด็กนะ
ให้ลงไปในน้ำเนี่ยแต่ตรงนี้มันเหมือนกับว่าให้เด็กลงไปล้างตัว
แต่เรื่องนี้ก็เป็นที่คาใจของผู้ปกครองหลายท่านนะครับ
อุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ยสำคัญนะคะแล้วทีนี้ทางครอบครัวของน้องปอนเอง
โอ้โหเมื่อวานนี้ก็ต่อว่าทางโรงเรียนใหญ่เลยต่อว่าคุณครูใหญ่เลย
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
คำนึงถึงความปลอดภัยของน้องของทุกคนแหละ
ผมรับว่าได้น้องผม
ทั้งครอบครัวกอดกันร้องไห้นะคะก็ยังรับไม่ได้กับการเสียชีวิตของลูกชายน้องปอนเนี่ยนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาค้ออำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
พอสุนทรากุลาสาก็พาคณะครูไปร่วมงานศพของน้องปอน
นายทองนพก้าวศรีทา
นักเรียนชั้นมสามวัยสิบห้าปี
ที่น้องปอนไปเข้าค่ายลูกเสือของทางโรงเรียนแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งคุณครูเนี่ยก็เดินทางมาถึงที่บ้านนะคะ
แล้วก็ครอบครัวก็มีการต่อว่าอยากให้ครูเพิ่มความระมัดระวัง

ทีนี้เหตุการณ์เราก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้ว

ว่าตรงนี้มันเป็นฐานเหมือนกับหนีสงคราม
แล้วครูให้มุดน้ำแล้วน้ำมันลึกสามเมตร
ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันทีนี้ค่ะแม่ของน้องปอนเนี่ยก็มาให้ปากคำ
ที่สพห้วยเม็กด้วยแม่บอกกับผู้สื่อข่าวแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
การเข้าค่ายลูกเสือเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลงน้ำ

อย่างน้องปอนเนี่ยน้องปอนก็บอกชัดเจนแล้วว่าว่ายน้ำไม่เป็น

เตรียมความพร้อมอุปกรณ์เซฟตี้
อุปกรณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยในการช่วยเหลือเด็กไม่มี
แม่บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการเรื่องนี้หน่อย
เอาฟังคุณแม่หน่อยนะคะ

ไม่มีอุปกรณ์เซฟตี้นะครับแต่ก่อนหน้านั้นทางผอโรงเรียนเนี่ย
เขาชี้แจงถึงกิจกรรมมาแบบนี้คุณ
กิจกรรมทั้งวันก็เป็นกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ

โรงเรียนเลยนะแล้วก็มีบึงน้ำขนาดใหญ่
พื้นที่โอ้โหกี่ไร่ก็ไม่รู้แต่บึงน้ำเนี่ยกว้างมากนะครับ
แล้วตลอดทั้งวันก็มีเด็กทำกิจกรรมหลายฐาน

กิจกรรมเอาตัวรอดกิจกรรมตอบคำถามอะไรต่างนานา
แล้วก็มาถึงช่วงเย็นก็จะเป็นการไปล้างเนื้อล้างตัว
สระน้ำที่บ่อน้ำแห่งนี้นะครับ
โดยพอบอกว่ามีครูที่ดูแลเด็กสองคน
สองคนนะครับ แล้วมันเกิดความเข้าใจผิดตรงนี้คือมีเด็กคนหนึ่งนะคุณ ใช่ค่ะ
เขาลากิจกรรมตอนเช้าแล้วมาเข้ากิจกรรมตอนบ่าย
มันทำให้ยอดของนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมเช้ากับบ่าย
มันเกิดความสับสน ตอนที่น้องปอนหายตัวไปจมน้ำจมท่าไป
ครูก็บอกว่าครูก็นับจำนวนเด็กแล้ว
แต่มันดันเป็นเด็กที่มาเข้าร่วมกิจกรรมตอนบ่ายเข้าใจป่ะ
ก็คือเด็กมันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่าน้องปอนหายไป
มันก็เลยเป็นจำนวนเด็กเดียวกันกับตอนเช้า
มียี่สิบคนรวมน้องปอนด้วยตอนบ่ายจริงต้องมียี่สิบเอ็ดคน
เพราะเด็กอีกคนมาร่วมแต่ทีนี้ครูก็นึกว่าเป็นยี่สิบคนเหมือนเดิม
พอน้องปอนหายไปก็นึกว่ายี่สิบครบ
มันก็เลยเกิดความสับสนเรื่องของการนับจำนวนเด็กตรงนี้
พอก็เลยบอกว่าจะต้องเข้มงวดในเรื่องการดูแลเด็ก
นี่ไงแต่คือผอก็บอกว่าไอ้ฐานตรงนี้หนีระเบิดสงครามอะไรเนี่ยไม่ได้บังคับ
ตรงนี้มันคือให้ลงไปล้างตัวในหนองน้ำเฉย

เออทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ย
ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง

ก็มีคำสั่งให้ตั้งกรรมการมาสืบข้อได้จริงเรื่องนี้
ว่าเรื่องนี้มันเป็นการหละหลวมในการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า

ทีนี้การที่ตั้งคณะกรรมการมาคำถามสำคัญคือใช้เวลานานไหม
ซึ่งผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบอกว่าขอเวลาเจ็ดวัน
อาทิตย์หนึ่งจะตรวจสอบถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้ว
ปรากฏว่าทั้งผู้บริหารแล้วก็คณะครูที่ดูแลรับผิดชอบกิจกรรม
มีความหละหลวมจริงก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบวินัยต่อไป
เรื่องนี้ผอเขตพื้นที่การศึกษาบอกว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ต้นสังกัดต้องไปตรวจสอบแต่ว่าเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะทางตำรวจเนี่ย
ตำรวจสพห้วยเม็กก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดตรงนี้หนองน้ำหลายจุดนะคะ
เมื่อวานที่ตรวจสอบนะหลายจุดมีความลึกคุณผู้ชม
แล้วอุปกรณ์ช่วยเหลือเสื้อชูชีพมีไหมห่วงยางมีไหม
กั้นแนวเขตมีไหมไม่มีไงมันไม่มีกั้นแนวเขตว่าตรงไหนน้ำลึกตรงไหนน้ำตื้น
หรือว่ามันเป็นอุบัติเหตุนี่ไปดูฐานทั้งหกฐานเลยนะที่น้องเขาต้องเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย
ส่วนครูฝึกที่คุณสืบสกุลบอกว่าสองคนครูฝึกผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ที่คุมฐานตรงนี้เนี่ยเบื้องต้นก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับทีมข่าว
เพราะว่าเอาจริงพอมันเกิดเหตุการณ์ช็อกเหตุการณ์สลดแบบนี้
ครูทุกคนก็เสียใจแล้วก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะ
ครูก็บอกคงไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้แหละนะฮะ
แต่มันเป็นอุทาหรณ์ให้ครูเองแล้วก็ให้โรงเรียนอื่นด้วย
ในการจัดกิจกรรมให้เด็กต้องรอบครอบทุกอย่าง
เดี๋ยวก็จะมีเข้าค่ายอีกอะอุปกรณ์ safety นี่ต้องมีอย่างแรกเลยนะคะ